จากวอเล็กบอลนะครับมาที่ฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับ
นี่ก็ยังต้องลุ้นตัวไปโอลิปิกเกมที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยเหมือนกันนะครับ
ในการที่จะต้องพบกับทีมชาติอีรักษ์ในเกมสำคัญนะครับ
เขาบอกว่า หลังจากที่แพ้ให้กับออสเตรเลีย
เขาบอกว่าไม่รู้สึกกลัวหรือว่ากังวล
แม้ว่าทีมชาติอีรักษ์จะมีนักเตะรูปร่างสูงใหญ่กว่าทีมชาติไทย
นะครับเนื่องจากผลการแข่งขันที่ดี
ไม่ได้เกิดขึ้นจากแค่รูปร่างนักเตะที่ดีกว่าคู่แข่งเท่านั้นนะครับ
ซึ่งเขาจะพยายามหาข้อได้เปรียบของไทย
และเล่นฟุตบอลในแบบฉบับดังกล่าว
เพื่อหาจังหวะทำประตูให้ได้นะครับ

มีเรื่องของสุภาชัยกับสุพนัทมาฝากด้วย
ก็ได้รับบาดเจ็บมาจากแมทที่พ้าให้กับออสเตรเลียนะครับ
นิชิโนกล่าวว่าเขาตัดสินใจให้ทั้ง
สุประชัยและสุพนัทแยกซ้อมด้วยการเข้ายิมที่โรงแรม
เพื่อรักษาความฟิตให้ได้มากที่สุด
จากการเช็คอาการบาดเจ็บล่าสุดของทั้งคู่เนี่ย

และมีโอกาสที่จะได้ลงสนามพบกับทีมชาติอีรักษ์ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ
ส่วนผู้เล่นรายอื่นไม่มีอาการบาดเจ็บ
สามารถลงฝึกซ้อมได้อย่างเต็มรูปแบบทั้งหมดนะครับ
นะครับก็มีตัวเลขที่น่าสนใจก็คือว่า
เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนบอลลุกนะครับเป็นรับของทีมชาติไทยนะครับ
ที่สามารถทำได้ดีนะครับทำได้ดีเลย
นะครับคือบอลบางทีรับอยู่แล้วโต้กลับ
พวกนี้เขาจะมีสถิติทุกอย่างเลยนะครับเขาบอกว่าบอลของทีมไทยเนี่ยนะครับทำได้ดีเป็นอันดับสองของทัวร์นาเมนต์นะครับเปลี่ยนจากรับเป็น
เป็นรองเพียงแค่ทีมชาติซีเรียที่มีเปอร์เซ็นต์อยู่แค่

ส่วนอีรักษ์นะครับคู่แข่งในเกมถัดไปเนี่ยนะครับ
มีเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนบอลลุกเป็นรับอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับจริงจากดูฟอร์มแล้วเนี่ย
เราเองก็ไม่ได้รับในแดนเรารับตั้งแต่หน้าแดน
แล้วก็เปลี่ยนจังหวะจากตรงนั้นแหละนะครับ
จากรับก็เป็นลุกในตอนนั้นนะครับทำถือว่าทำได้ดีนะครับ
แต่อีกคู่แข่งของเรานั่นคือทีมชาติอีรักนะครับ
ก็มีสถิติที่น่าสนใจก็คือ
ทีมชาติอิรักเป็นทีมที่มีผู้เล่นคอสบอล สำเร็จสูงสุดของทัวร์นาเมนต์นี้เลยนะครับ
โดยมุตตาฟาจาเบอร์กองหลังของทีมชาติอีรักษ์เนี่ย
โค้ดบอลสำเร็จสูงสุดถึงสิบเก้าครั้งนะครับ
ขณะที่ฮุเซนจาเบอร์ของอิรักคอสบอลสำเร็จ ไปถึง สิบเจ็ด ครั้งนะครับ

ทำให้น่าสนใจว่าทีมชาติอีรักเนี่ยถือว่ามีจุดเด่นก็คือ
ในการคอร์สบอลนะครับที่แม่นยำนะครับและอาจจะใช้ประโยชน์จากจุดนี้แหละ
ในการที่จะสู้กับทีมชาติไทยในวันพรุ่งนี้
ก็สองเกมที่ผ่านมาเนี่ยเราคาดการณ์อยู่แล้วนะครับว่าจริงต้องเจอลูกกลางอากาศ
แต่ว่าเกมกับออสเตรเลียซึ่งคิดว่าจะเป็นเกมที่เราต้องเจอลูกกลางอากาศเยอะจริงเนี่ย
เขากลับใช้ไม่ค่อยเยอะเขากลับเซตบอลเปลี่ยนแล้วก็แทงทะลุทางลึกแล้วก็ได้ประตูจากเราไป

ดังนั้นเนี่ยทดสอบเหมือนกันนะครับเพราะว่าเกาหลังเรา เรียนตามตรงว่าก็ยังมีจุดอ่อน
ดังนั้นต้องช่วยกันเล่นโดยเฉพาะอย่างที่ข้อมูลที่โบ้บอก
พอเห็นเขาเปิดดีเนี่ยอย่างแรกที่โค้ชทำแน่นอนครับต้องไม่ให้เปิดก่อน
เพราะถ้าเปิดเข้าไปเนี่ยมันเสี่ยงนะครับอาจจะหม่งไม่พ้นไม่ขาด
ถือว่าสถิติน่าสนใจนะครับเราเองก็ต้องรู้ไว้
เพื่อที่จะไปปรับไปแก้ในจุดนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ส่วนผู้ตัดสินในเกมนี้นะครับมีรายงานว่าสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย
ได้เลือกอาดามโมฮาเมดผู้ตัดสินจากประเทศจอแดน
ให้ลงทำหน้าที่ในเกมนี้นะครับ
โดยผู้ตัดสินรายนี้เคยตัดสินเกมสุดท้าย
ที่ไทยลงสนามในศึกฟุตบอลอาเซียนครับ สองพันสิบ
รอบรองชนะเลิศนะครับที่ทีมชาติไทยเสมอกับมาเลเซียสองประตูต่อสองในบ้าน
แต่ต้องตกรอบด้วยกฎประตูทีมเยือนนะครับ
โดยเกมนัดนั้นเนี่ยเขาให้จุดโทษทีมชาติไทยในช่วงท้ายเกม
ถ้ายังจำกันได้ก็คือจังหวะนี้
นะครับแล้วก็อดีศักดิ์ไกรสอนเนี่ยรับหน้าที่สังหารแต่ก็ยิงไม่เข้านะครับ
ได้ก่อนเกมการแข่งขันหากมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้น
นะครับ ก็เป็นแค่ข้อมูลที่เราบอกเฉยๆ

ว่าเคยเป่าเกมสำคัญของทีมไทย
ซึ่งเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับแล้วพรุ่งนี้เราก็เชื่อมั่นนะครับว่า
ดังนั้นเนี่ยสู้กันเต็มที่นะครับเราเป็นเจ้าบ้านคนดูก็มีเยอะนะครับ
พร้อมที่จะให้กำลังใจนักเตะอยู่แล้วเล่นเพียงแค่เสมออีก
อยู่ที่เราแล้วนะครับว่าจะเล่นแล้วกดดันขนาดไหนนะครับ
กันอีกครั้งนะครับทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอีลักษณ์
นัดตัดสินในการเข้ารอบเลยนะครับวันพรุ่งนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีครับ